ปรากฏว่าที่สมุทรปราการมีปัญหาคนเป็นลมฮะ

แม้ว่าจะมีพยากรณ์จากกรมอุตุว่าอาจจะเจอฝนหนักในบางพื้นที่
ดูครับพ่อแก่แม่เท่า

หีบให้ลงคะแนนตั้งแต่ช่วงเช้าแปดโมงเช้า
แต่วันนี้ต้องยอมรับว่าหลายจุดแดดเปรี้ยงตั้งแต่เช้าเลยครับ
ประชาชนมารอต่อคิวยาว
ตอนช่วงเช้าคนเยอะและคึกคักมาก
เขตเลือกตั้งที่สองหน่วยเลือกตั้งที่สี่สิบหกครับ
บริเวณที่ว่างข้างโรงเรียนชำนิ

ชาวบ้านต้องกางร่มเองแบบนี้ด้วยนะครับ
แล้วแดดก็ร้อนมีคนเป็นลมเบื้องต้นสามคน
ศูนย์กู้ชีพเจ้าหน้าที่กู้ชีพกู้ภัย
ในพื้นที่สมุทรปราการครับบอกว่า

โอ้เนี่ยครับฝากรอบหน้า
อาจจะต้องแก้ไขเพิ่มเติมด้วยนะครับ อืม

หน่วยเลือกตั้งที่โรงเรียนบ้านห้วยเสือเท่าค่ะ

ก็จะเห็นว่าคนเนี่ยตื่นตัวกันจริง

ตรงนี้แล้วก็ยังมีกลุ่มที่เป็น

ก็มาเข้าแถวยืนรอคิวเดี๋ยวเราจะมีภาพเนอะ
ลงคะแนนเสียงเลือกตั้งกันด้วย

จากที่ได้รับสัญชาติไทยเนี่ยก็ครั้งนี้เป็นครั้งที่สองแล้ว
ที่ได้ออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งค่ะ

กลุ่มชาวกะเหลี่ยงคอยาวเนอะ

หน่วยเลือกตั้งที่สี่ของโรงเรียนสังวันวิทยา
ตำบลแม่หอนะคะอำเภอแม่เสรียง
กลุ่มชาติภัณฑ์ชนเผ่ากะเหลี่ยงนะคะ

บรรยากาศเขาบอกว่าดูเรียบร้อยดีนะคะ
ครับผมจากภาคเหนือลงใต้กันบ้างครับ

กลุ่มชาติภัณฑ์มานี้ ยี่สิบสี่ คนพากันมาแบบนี้ครับ

วัยรุ่นก็มีผู้เท่าผู้แก่ก็มีครับ

แล้วก็มีบัตรประชาชนเพราะว่าเป็นหลักฐานสำคัญต้องใช้ยืนยัน
ตัวเองก่อนที่จะเข้าไปในหน่วยเลือกตั้งแล้วก็ได้บัตรมาเพื่อไปกากบาทนะครับ
ผอ.กกต.ในพื้นที่นราธิวาสบอกว่า

ประชาชนทยอยมาใช้สิทธิ์ต่อเนื่องท่ามกลางการดูแลความปลอดภัยอย่างเข้มงวดครับค่ะ
ทีนี้ไปต่อกันที่นะคะเขาบอกว่ามีสีสันที่อ่างทองค่ะ
บริเวณหน่วยเลือกตั้งที่สิบห้าค่ะตำบลตลาดหลวงอำเภอเมืองอ่างทอง
ลองดูสิว่าใครมาเลือกตั้ง

ใช่ค่ะมาแบบนี้เลยค่ะไม่แน่ใจอยากถามคำถามเดียวเลย

โรงเรียนวัดชัยมงคลเทศบาลสามค่ะ
พ่อค้าก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟ
คุณวรกฤษนะคะอายุห้าสิบแปดปีใส่ชุดแบบนี้มาเลยโอ้โหคนมองกันเต็มเลยนะคะ
ขี่มอเตอร์ไซค์มาลงคะแนนเสียงเลือกตั้งเขาบอกว่า
มันก็สร้างสีสันแหละเรียกรอยยิ้มให้กับคนที่มาใช้สิทธิ์นะคะ
เจ้าตัวบอกแบบนี้ก็ผมเนี่ยอยากจะสร้างสีสันรอยยิ้มให้กับคนที่มาเลือกตั้ง
แล้วก็เจ้าหน้าที่ประจำหน่วยด้วยไม่ต้องเครียดกัน
ก็บอกว่าเป็นสิทธิ์ที่สามารถทำได้ไหมแต่ว่าแสดงตัวเนี่ย
มันก็ต้องถอดหน้ากากนะคะจะเข้าไปแบบนั้นเขาไม่เห็นหน้า
ก็เปิดใบหน้าให้เจ้าหน้าที่ได้ตรวจสอบหน่อยว่าตรงกับบัตรประจำตัวประชาชนหรือเปล่า
แล้วก็เข้าไปลงคะแนนเสียงเลือกตั้งได้ค่ะ

แต่เมื่อกี้ตอนเปิดนี่เห็นเหงื่อชุ่มเลยนะฮะ

คราวนี้ที่อายุทยาช้างมาครับ

เขาขี่ช้างมาเป็นกิมมิคครับ
สร้างสีสันให้บรรยากาศวันนี้คึกคักครับ
บรรยากาศเลือกตั้งที่อยุธยาเพราะว่ามีปางช้างใช่ไหมครับ
ครอบครัวของนายลายทองเหรียญมีพันธ
เจ้าของวังช้างอยุธยาแลพเนียดพร้อมควานช้างครับ
ก็นี่เลยครับนั่งช้างขี่ช้างมาลงคะแนนเลยครับ
ที่กองร้อยรักษาดินแดนตำหนักพะเนียดครับ
เป็นสีสันบรรยากาศการลงคะแนนในวันนี้
กกตอายุทยาตั้งเป้าหมายการเลือกตั้งสสครั้งนี้

น่าจะต้องเพิ่มขึ้นกว่าครั้งก่อนอีกอย่างน้อยๆ ห้าเปอร์
จากปี หกสอง เนี่ยนะครับซึ่งมีผู้ใช้สิทธิ์ประมาณ แปดสิบ
รอบนี้เขาหวัง แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับ
และจำนวนบัตรเสียนั้นต้องลดลงไม่เกิน สอง
อยากจะให้ตัวเลขออกมาเป็นแบบนั้นครับ
มค่ะอะจากเรื่องของบรรยากาศการเลือกตั้งแบบนี้แล้วนะคะ